ก็ใกล้เข้ามาทุกขณะสำหรับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบหก
มาติดตามความขึ้นไหวกันหน่อยนะครับโดยเฉพาะทีมชาติไทยตอนนี้ก็ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง

ช่วงเช้านี้ซ้อมประมาณแปดโมงคุณชนะ
ก็ถือว่ามีแฟนเริ่มจะทราบกันแล้ว
ว่าซ้อมกันที่ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
คือแถวเกษตรเนี่ยก็รถติด
อยู่แล้วนะยิ่งทีมชาติไทยไปซ้อมติดหนักเลยครับ
ครับก็มีแฟนสนใจอยากไปดูนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะทีมชาติชุดใหญ่
แล้วก็สตาร์ดังของเราก็รวมตัวกันครบตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
ที่คุณชนะบอกนะครับมุ้ยเจก็มาคือขาดแต่อุ้มนะครับ
อุ้มเนี่ยก็บอกว่าจะมาสมทบวันพรุ่งนี้เพราะว่าติดภารกิจส่วนตัวกับครอบครัว
การฝึกซ้อมนะครับวันนี้มิโลวานขอไปครับซ้อมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ก็มิลวานรายวัชหัวหน้าฝึกสอนเนี่ยก็เน้นไปที่แท็กติก
ในการเน้นเกมรับแล้วก็เกมลุกริมเส้นรวมไปถึงการโต้กลับเร็ว
รวมไปถึงการปิดท้ายด้วยการซ้อมยิงลูกโทษที่จุดโทษด้วย
ก็ใช้เวลาซ้อมประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ
หลังจากฝึกซ้อมนะครับชนะทิพย์ก็บอกว่าตอนนี้ตัวเขายังมีอาการล้าอยู่บ้างนะ
แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติทุกครั้งที่ได้ลงสนามให้กับทีมชาติไทยครับ ก็ดีใจครับที่ได้ได้กลับมาเจอเพื่อนๆร่วมทีมก็คิดถึงเมืองไทยแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอเพื่อนๆแล้วก็คือรู้สึกภูมิใจที่ติดทีมชาติอะไรเงี้ยก็ก็แน่นอนว่าอาจจะมี
การเหนื่อยจากเมื่อวานเพราะว่ากลับมาแล้วก็เราก็ได้พักผ่อนนิดหน่อยแล้วตื่นเช้าอะไรเงี้ยก็แต่ก็ผมว่าเราก็คือก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพอะไรเงี้ยก็เพิ่งจะดีเนี่ยตอนยิงประตูอะไรเงี้ยแล้วก็มีคือมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่ทีมชนะพอดีด้วย
แต่ถ้าก่อนกลับมาทีมก็แพ้เสมอบางทีมันก็อาจจะเหนื่อยมากกว่านี้
แต่ทีมชนะเราก็รู้สึกมีความสุข
กลับมาเราก็เหมือนแบบได้มาเจอเพื่อนอีกเจอครอบครัวอีกอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขครับ ชนาธิปนี่ตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยนะ ครับ
ก็ยิง สอง ประตูในลีกแล้ว เราได้จากลูกโหม่งทั้ง สอง ลูก ซึ่งเรียกความมั่นใจจากนักเตะตัวเล็กได้เป็นอย่างดีนะครับ